สำหรับอดีตพระเอกลูกรักของพี่พศอานนท์ค่ะ

บอกเลยว่าเรื่องนี้บานปลายใหญ่โตกันแล้วแน่นอนนะคะ
กับปมที่ดราม่ากันในเด็กในสังกัดนะคะ

แล้วก็มีการทวงถามเงินค่าตัวจากการโปรโมทภาพยนตร์เรื่องหนึ่งค่ะ
ขณะเดียวกันเองที่พี่พศเนี่ยก็ตอกกลับมาหน้าหงายเหมือนกัน
บอกว่าจะเอาอะไรอีกก็จ่ายให้ครบไปแล้วไม่มีติดค้างกันนะคะ
พร้อมกับข่าวลือจากคนใกล้ชิดด้วยว่า
พักหลังคู่นี้เขาแตกคอกันก็มาจากที่นิก
สนิทสนมกับดาราสาวแตงโมนิดา
ก็เลยมีปัญหาเรื่องงานไปด้วยนั่นเองนะคะ
จนกระทั่งล่าสุดค่ะนักแสดงหนุ่มเข้าไปปรึกษาทนายตั้ม
เพื่อขอความช่วยเหลือในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งทางทนายตั้มเองก็มีการเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
ใจจริงเนี่ยน้องนิกเนี่ยแค่อยากจะเคลียร์กับพี่พศ
แต่ว่าทางคู่กรณีไม่เปิดช่องทางให้ได้ติดต่อเลย
เพราะว่าอยากจะยุติสัญญาแบบแฮปปี้เอ็นดิ้งก็เท่านั้นเอง
ไม่ได้คิดอยากจะฟ้องร้องให้เรื่องราวบานปลายใหญ่โต
แต่ตอนนี้บอกเลยว่าไม่จบอย่างแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงนิดนึงค่ะ เราก็ต้องมาหาทางคุยกันเนี่ยแหละว่า จะทำยังไงได้บ้างเพราะว่าน้องเนี่ยเขาก็อยากจะเรียนหนังสือต้องหาเงินเรียนแล้วก็เอาเงินไปเลี้ยงดูพ่อแม่นะถ้าเกิดว่า
อยู่กับคุณพศคุณพศถ้าเกิดไม่ให้งานเขานะครับแล้วเขาจะทำยังไงจะเลี้ยงดูครอบครัวอะไรยังไงนะครับเหมือนกับว่ามาคุยหาทางออกกันมากกว่าให้มันดีกับทั้งสองฝ่ายครับพูดตาม
เขาอยากจะคุยกับพี่พศมากกว่าเพราะว่าพี่พศเนี่ยเหมือนกับบล็อกทุกช่องทางติดต่อเขาเลยนะครับเขาก็อยากจะปรับความเข้าใจกันว่ามีอะไรไม่ไม่พอใจเขาหรือเปล่านะครับ
ให้น้องเขาได้มีโอกาสได้ไป ไปกล่าวขอโทษหรือว่า

คือพี่พศถ้าตั้งท่าแบบนี้คือเหมือนก็จะฟ้องกัน

น้องเข้ามาปรึกษาในฐานะพี่ชายนะครับ
ยังไม่ถึงกับต้องเป็นคดีกันนะ

นอกจากจะมอบหมายให้ทนายเดชาช่วยจัดการเรื่องนี้

ในงานที่ตัวเองรับเอาไว้ล่วงหน้าแล้วแหม

สังกัดเดียวกันดูแลกันมาตั้งนาน

บอกว่าเดี๋ยวจะประกาศอย่างเดียวในโซเชียลแล้วกัน